วันนี้เห็นมีชื่อดาราหลายต่อหลายคนจะลงการเมือง

ติ๊กเจษฎาพรอาแอดคาราบาล
นี่ด้วยมาดามแป้งมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำด้วย

มีร้อยตำรวจเอกสงกรานเตชนรงค์ด้วยนะคะ
ทุกคนก็เลยเหมือนกับว่าอ้าวตกลงตอนนี้ดาราเขา

ถ้าสมมุติพักนี้มีขึ้นมาจริงเนี่ยนะ
น่าสนใจมากนะฮะ

ทุกคนต้องดูพักนี้จะต้องแบบว่าเป็นม้ามืดมาเลยแหละ

หลายคนบอกว่าอุ๊ยหรือว่าเลือกตั้งครั้งหน้าฉันต้องเตรียมเลือกแล้ว

ติ๊กเจษฎาพรบอกว่าพี่ไม่เล่นการเมืองนะคะ
ไม่ได้มีส่วนในเรื่องของพักนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้น
และนี่ไปตรวจสอบดูกรกตเขาก็ไล่ไปตรวจสอบมาเหมือนกัน
กรกตบอกว่าไม่พบชื่อพักไทยพัฒนาอยู่ในระบบ
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวดูด้วยว่าเผื่อจะมีการเอาผิดหรือเปล่า
เพราะว่ามันก็มีการดึงเอาชื่อหลายคน
เข้ามาอยู่ในนี้โดยที่มันไม่เป็นความจริงพักนี้ไม่มีอยู่จริง
เขาถึงบอกว่าถ้าสมมุติมีอยู่จริงนี่น่ากลัวเลยนะ

คล้ายๆในพันทิพย์คนที่ชอบบอกว่าแบบว่าพัก อุดมคติ เหมือนลองตั้งดู

มีทั้งดรที่ประสบความสำเร็จเรื่องการเงิน
เผื่อเป็นไอเดียว่า เดี๋ยวขอเติมอีกคนนึงเดี๋ยวขอเติมจากนี่เลย
คุณติ๊กเจษฎาค่ะคุณมดดำคชา

ให้เยอะ